ละมุนที่งานบวชที่บุรีรำนะฮะ
คือทางคนที่เขาถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเนี่ย
บอกว่าเขาก็ออกไปเต้นกันที่ขบวนแห่นาค

แต่ทีนี้ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เขาบอกว่าก่อความวุ่นวาย

มีคนที่ถือปืนด้วยนี่เป็นชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านเขานะฮะ

ชุนละมุนกันเลยนี่เป็นงานบวชนะ

มีเสียงตะโกนอย่ายิงอย่ายิงเมื่อสักครู่นะฮะ
นี่ฝ่ายปกครองชุดรักษาความปลอดภัยเนี่ยฮะ
เขาบอกเขามารักษาความสงบมีคนก่อเหตุความวุ่นวาย
คนเจ็บเนี่ยชื่อธวัชชัยโกเลือนอายุยี่สิบแปดปีเป็นเพื่อนของนาคด้วย
บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเขาบอกเขาหัวแตกในเย็บสิบเข็มนะ
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเป็นช่วงที่รถแห่เนี่ยกำลังแบบโอ้โห
เล่นเพลงอย่างสนุกสนานนะเพื่อนของนาคก็ออกมาเต้นกันอย่างสนุกสนาน
ทันใดนั้นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคือนายประวิทย์หรือว่าวิทย์สินรำ
อายุห้าสิบสามปี พาเจ้าหน้าที่มานะถือกระบองมาด้วยมาไล่ตีพวกเขา
บอกว่าห้ามมาก่อความวุ่นวายก็เลยเกิดการโต้เถียงกันบอกพวกผมไม่ได้ก่อความวุ่นวาย
ผมเป็นเพื่อนพ่อนาคผมมาเต้นที่รถแห่แล้วมันก็ลุกลามบานปลายสุดท้าย
นายประวิทย์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชักปืนเนี่ยยิงลงพื้นไปสามนัดนะ
แล้วก็มีการชุลมุนเกิดขึ้นตามคลิปสุดท้ายคุณธวัชชัยนี่เขาบอก
ก็ไม่รู้เขาไปโดนอะไรยังไงอะศีรษะนี่แตกเย็บสิบเข็ม
ตอนนี้ไปแจ้งความไว้ที่สพลำปลายมาตร คือมันยังไม่มี
ไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรครับผมกำลังจะกลับบ้านเขาก็ไล่ให้กลับบ้าน เขาก็ตีหัวผมเลยครับ อืม ได้เห็นว่ามีการใช้อาวุธปืนด้วยใช่ไหม อืมคือใคร อืมยิงไปกี่นัดตอนนั้น เห็นครับ พอเขา ตีเสร็จเขาก็ชักปืนออกมาเลยครับ ตอนนัดตอนนั้นผมได้ยินสามนัดครับตรงนั้น แล้วก็เดินถอยวันนี้ก็ได้ยินอีกครับ อืม ได้ยินได้ยินอีกกี่นัด
อีกประมาณสามนัดประมาณนี้แหละครับ ครับ รวมเป็นหกนัด
กระบองตีเข้าศีรษะเย็บสิบเข็มเสียงปืนยิงไปอีกหกนัด
เจ้าภาพงานบวชเขาไม่ได้ขออนุญาตจากทางอำเภอในการจัดงาน
แล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านด้วยนี่นะฮะ
เขาก็ยังไม่ได้แจ้งเรื่องมายังอำเภอเดี๋ยวจะตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนว่า
ตอนไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมีเหตุความวุ่นวายอะไรยังไง
ทางเจ้าภาพงานบวชนะฮะเราไปถามมานะครับแม่ของพ่อนาค
บอกว่างานบวชเนี่ยตั้งใจจัดให้ลูกชายนะคือก็อยากจะได้บรรยากาศของงานบวช
งานบุญน่ะก็เลยไปจ้างรถแห่มาไม่คิดว่าจะมีเรื่องมีราว
แล้วคนที่มาก่อเหตุกลายเป็นเจ้าหน้าที่นะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงวันนี้เนี่ยนะเกิดเรื่องสามสิบพฤษภาคม
แม่ของพระบวชใหม่นี่บอกนี่ยังไม่เห็นหน้าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเลย
ยังไม่ได้ยินคำขอโทษเลย รู้สึกเสียใจมากที่งานบวชของลูกเนี่ย

เขาเป็นแบบว่าเจ้าหน้าที่เนาะเข้ามาทำแบบนี้มันก็ทำไม่ถูกเนอะ ก็อยากให้เขามารับผิดชอบบ้าง
อย่างน้อยก็มีคำขอโทษออกมาบ้างก็ดีอันนี้เขาไม่ยอมมาอะไรเลย
พอโทรไปเขาก็ไม่รับ เขาไม่มาเลย อ่า
ที่แม่ของพระเขาบอกคนก่อเหตุคือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
เราก็ไปถามผู้ใหญ่บ้านเลยอ่านี่นะฮะถามผู้บังคับบัญชาเลย
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะฮะก็คือผู้ใหญ่นุชชนาธิ์พันยุลาอายุห้าสิบเจ็ดปีนี่
ผู้ใหญ่นุชนาธิ์บอกอ๋อคนที่ก่อเหตุผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนั้นน่ะเหรอ
ที่ยิงปืนเป็นสามีของผู้ใหญ่บ้านเอง
คือวันนั้นเนี่ยมอบหมายให้ไปอยู่ในชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านนะ
พอรู้ข่าวว่ามีเรื่องมีราวตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ย
เรียกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาตักเตือนแล้วนะ
ตั้งแต่วันเกิดเหตุเลยสามสิบพฤษภาคมแต่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย
นี่ยังไม่เห็นหน้ายังไม่กลับบ้านเลยยังไม่เจอสามีเหมือนกัน
ผู้ใหญ่บ้านบอกไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนเนี้ยส่วนเรื่องของงานบวชเนี่ยเจ้าภาพเนี่ย
เขาแจ้งว่าจะจัดแบบเรียบง่ายขออนุญาตจัดงานบวชแบบข้าวหม้อแกงหม้อ
แล้วก่อนจัดงานวันเดียวเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าจะมีรถแห่ก็เลยจัดกำลังเข้าไปรักษาความสงบเรียบร้อย

ตัวดีเสียใจและก็ได้ว่าตักเตือน และ เขาก็หลบหน้าจนทุกวันนี้แหละค่ะ อ๋อตอนนี้คือท่านผู้
ช่วยก็ยังไม่ได้เข้าบ้านใช่ไหมครับ ยังยังไม่เห็นหน้ากันค่ะ อ้าวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ติดต่อผู้ใหญ่บ้านหน่อย หายไปสองวันสองคืนแล้วคุณเขียนมาสอน ค่ะ ติดต่อในฐานะอะไรคะผู้บังคับบัญชาหรือในฐานะภรรยา ถ้าเป็นผมก็รีบติดต่อในฐานะเขาเป็นภร
ยาก่อน ก่อนที่เรื่องจะลุกลามบานปลายกว่านี้